มาติดตามเชียร์กันต่อช่วงนี้เดี๋ยววอลเลย์บอลสโมสรชายชิง แชมป์เอเชียก็จะมา อืม ครับ
ถ่ายทอดทางไทยรัฐแต่ว่ารายการที่กำลังถ่ายทอดอยู่แล้วดูกระแสดีมากนะครับ
ก็คือทีมชาติไทยนะครับฟุตซอลเตรียมทีมแข่งขันฟุตซอลโลก
เอาชนะอีรานได้เป็นครั้งแรกในบ้านของตัวเองครับ

โดยเฉพาะเมื่อวานนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราล้มเบอร์หนึ่ง
ของเอเชียได้เลยนะ ผลงานดีมาก ครับ
สี่ นะครับอิหร่านก็อยู่ในสารระบบเนี้ยหนึ่งในห้าตลอดนะครับ
ไทยนั้นเคยขึ้นถึงอันดับเก้าเมื่อปี สองพันเก้า
ชุดแดงไทยนะครับลุยขึ้นมาแล้วเจอตัดช่วงแรก
โดนก่อนนะครับไม่ถึงนาทีครับอิหร่านได้ประตูขึ้นนำจากอามัดเอสมาอิลปัวนะครับ ครับ
แต่ว่าไทยเล่นไม่มีกลัวนะครับ
เพราะว่านาทีที่ห้าครับตามตีเสมอได้สำเร็จจากอภิวัตรแจ่มเจริญนะครับ
เสมอกันเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
แล้วก็ได้ประตูที่สองจากคนนี้ครับฟาสตาวาโคลี่นาทีที่สิบสอง
และได้อีกลูกจากการสวนกลับมาจังหวะนี้นะครับโมฮัมเหม็ดเรซาซังเซฟิดี้นะครับนาทีที่ สิบห้า อิหร่านนำห่าง สามหนึ่ง

จากฟรีคลิกของสุภวุฒเถื่อนกลางนะครับ
นาทีที่สิบเจ็ด และดูครับฉวยโอกาสเล่นเร็วลูกนี้
ลูกคอนเนอร์นะครับจิรวัตรยิงเข้าไป วินาที สุ ดท้ายเลย ลูกset piece
แบบนี้เนี่ยไทยทำได้ดีขึ้นนะในการคุมทีมของมิเกล
ครับคือมิเกลเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีแท็กติกในเรื่องของ set play อยู่แล้วนะครับ
ตอนนี้ครึ่งหลัง มาหนีอีกแล้วครับมาดิจาวิทนะครับยิงให้อิหร่านนำสี่
สาม นาทียี่สิบเจ็ดแล้วก็ดูครับไทยมีโชคเล็กน้อยนะครับลูกนี้
อัฟชินคาเซมี่สกัดเข้าตัวตัวเองครับเป็นสี่ต่อ
จากนั้นนาทีที่ สามสิบเอ็ด อิหร่านขึ้นนำอีกครั้งเป็น ห้าต่อสี่ ครับเมราน
ลีกาเดอร์นะครับยิงนำอีกครั้งเป็นห้าต่อสี่โหสู้กันแบบสุดมันจริงๆ
ตอนแรกนึกว่าหมดแล้วครับไทยแต่ดูสิครับความยอดเยี่ยมของ คนนี้ครับ สุภวุฒิเถื่อนกลาง
โอ้โห ยิงตีเสมอครับนาทีที่สามสิบสี่นะครับ
แล้วลูกนี้สำคัญครับจิรวัตรสอนวิเชียนทำประตูที่สองของตัวเอง
ทำให้ไทยนั้นขึ้นนำนาทีที่ สามสิบแปด ถึงตรงนี้อิหร่านไม่มีทางเลือกต้องเล่น power play
แล้วก็เนี่ยครับโดนไทยอาศัยจังหวะที่เผลอของพวกเขา
แล้ววอลเล่ลูกนี้เนี่ยอย่างงามเลยครับสำหรับทางด้านเจ้าอามสุภวุฒิเถื่อนกลางนะครับ
ยิงปิดท้ายครับให้ไทยนั้นเอาชนะไปเจ็ดประตูต่อ
ที่ดูแล้วอันดับต้นของเอเชียแล้วก็ประกาศศักดาเลยครับ
เก็บเพิ่มสี่คะแนนนะครับไทยขณะที่คาซักเล่นก่อนอันดับเก้าของโลกนะครับเอาชนะญี่ปุ่น
ไปได้ เก้าศูนย์ ดังนั้นนัดสุดท้ายก็วัดแชมป์กันครับ
ระหว่างไทยกับคาซักสถานนะครับซึ่งไทยในนัดนี้
เรียกความมั่นใจมากครับเป็นการชนะอิราณได้เป็นครั้งแรกในบ้านของตัวเอง
และเป็นการชนะอิหร่านครั้งที่สามครับจากการเจอกันทั้งหมดยี่สิบนัด
ไปดูสรุปตารางคะแนนกันหน่อยนะครับ หลังจากจบไปแล้ว สอง นัดกับฟุตซอลไทยแลนด์ไฟว์นะครับ
คาซักสถานครับนำเป็นอันดับหนึ่งมีสี่คะแนนเท่ากันกับไทยนะครับ
แต่ว่าประตูได้เสียนั้นคาซักสถานดีกว่าส่วนอีรานอยู่อันดับที่สาม
และญี่ปุ่นรั้งอันดับสุดท้ายครับ
ลุ้นเชียร์กันนะครับนัดสุดท้ายของ Thailand ไฟว์ นะครับ
วันอังคารที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สี่โมงสี่สิบห้านาทีอิหร่านเจอกับญี่ปุ่นนะครับ
แล้วก็ทุ่มครึ่งครับไทยเจอกับคาซักสถานนะครับ
คู่หลังเนี่ยเปิดหน้าจอไทยรัฐติดตามได้เลยครับไทยชนะ
คว้าแชมป์ต้องชนะเท่านั้นนะครับเพราะว่าประตูได้เสียได้เป็นรองคาซักนะครับ ครับ
มีโจทย์เดียวก็คือชนะเสมอไม่ได้ครับ
ฟอร์มทีมฟุตซอลทีมชาติไทยแบบนี้แล้วเนี่ย
เชื่อเหลือเกินว่ามีลุ้นมากเลยสำหรับการขันฟุตซอลชิงชำโลก
ที่ประเทศโคลัมเบียที่ไทยจะเดินทางไปแข่งขันด้วย